ส่วนคดีนี้จับคนร้ายได้แต่คนร้ายให้การวกไปวนมา
ตำรวจบอกว่าสอบปากคำสามรอบให้การไม่เหมือนกันสักรอบ
คุณผู้ชมคะคดีนี้เราตามมาสองวันแล้วนะคะ
คดีป้าผ่องศรีอายุเจ็ดสิบปีที่เป็นเศรษฐีนะคะ
ถูกฆ่าตายแล้วคนที่ฆ่าเนี่ยเป็นคนขับรถตู้
ว่าจ้างใช้งานกันเป็นประจำคือสนิทกันเลยแหละ
รู้จักกันมา สามสี่ ปีแล้วฆ่าทิ้งศพไว้ป่าย่าข้างทาง
แล้วก็กลับไปที่คอนโดของป้าผ่องศรีไปเอาตู้เซฟของป้ามา
ไปเอาทรัพย์สินของป้ามาเป็นล้านนะคะ
เรามีภาพจากกล้องวงจรปิดอันนี้คืออีกภาพหนึ่งเลย
คุณผู้ชมที่ดูข่าวนี้เมื่อวานเนี่ยไม่ได้มีภาพนี้นะ
เพิ่งมีวันนี้เลยนะคะเพิ่งได้ภาพนี้มา
คือหลังจากเกิดเหตุนะคะคนร้ายทำเนียนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ยังขับรถตู้คันที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
พาญาติของภรรยาตัวเองไปโรงพยาบาลคุณผู้ชมนึกดูนะคะ
ผู้ก่อเหตุชื่อว่านายนวริสวนิชจินดาอายุสามสิบเจ็ดปีนะคะ
ที่ก่อเหตุฆ่าคุณป้าผ่องศรีมัธุระนานนท์อายุเจ็ดสิบ
อันนี้เป็นภาพตอนประมาณตีห้าสิบสองนาทีสิบสองกรกฎาคม
คือหลังก่อเหตุยังทำเนียนค่ะทำใจเย็นอันนี้คือหน้าตาของผู้ก่อเหตุนะคะ
โดนจับแล้วนะคะยังทำเนียนขับรถตู้คันนั้นเลย
คันที่ใช้ก่อเหตุนั่นแหละพาญาติภรรยาตัวเองไปโรงพยาบาล
หลังจากไปส่งญาติที่โรงพยาบาลตอนหกโมงห้าสิบแปดนาที
ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยเอาตู้เซฟที่ขโมยคุณป้าผ่องศรีมาค่ะ
ไปทิ้งบ่อน้ำภายในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ หลังจากนั้นเก้าโมงห้าสิบนาที
นายนวริศขับรถหลบหนีไปที่จังหวัดเชียงรายนะคะ คือพบศพคุณป้าผ่องศรีเนี่ย
ในป่าริมถนนนะคะสายแม่ออนแม่ตะไคร้อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ทีนี้ค่ะมาดูความคืบหน้าคดีนี้กันหน่อยช่วงบ่ายวันนี้
ตำรวจสพแม่อ่อนควบคุมตัวนายนวริศวนิชจินดาอายุสามสิบเจ็ดปี
ผู้ต้องหาเนี่ยค่ะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพหกจุด
ค่อยไล่ดูไปด้วยกันค่ะจุดแรกคือจุดที่พบศพ
ริมถนนแม่ออนแม่ตะไคร้ถนนหมายเลขหนึ่งสองสามศูนย์
ตำบลสหกรอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ผู้ต้องหาให้การอ้างว่ามาจอดรถเพื่อพาป้าผ่องศรีผู้ตายอะ
ลงจากรถแล้วก็ไปดูดาวตรงนั้นเขาอ้างแบบนี้
แต่วันนี้อ้างอีกแบบหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้อ้างว่าโมโหที่ขอยืมเงินป้าผ่องศรีไม่ได้
แล้วป้าผ่องศรีเนี่ยจะโทรศัพท์เรียกรถคันอื่นมารับ
ก็เลยขับรถพาป้าผ่องศรีมาที่เกิดเหตุ
ลงจากรถถือมีดลงมาด้วย
พูดจาหวานล้อมขอยืมเงินอีก
ผ่องศรีไม่คุยไม่ให้เงิน

แล้วก็แทงที่ท้องคือแทงแบบแล้วกรีดเป็นแนวยาวเลยนะคะ
ลากตัวป้าผ่องศรีเข้าไปในป่า
มันจะมีเหวอยู่สักนิดนึงตรงนั้นนะคะ

ผู้ก่อเหตุอ้างว่าอารมณ์มันพาไปอ้างแค่นี้ค่ะ

โอเคทำท่ายังไง โอเคแล้วไงต่อ

แล้วแล้ว ผม

กางเกงก็ขาดครับ อ่า ขาดแล้วเราทำไง

จากนั้นค่ะคุมตัวไปทำแผนจุดที่๒
คือบริเวณลานจอดรถที่คอนโดมิเนียมของป้าผ่องศรีผู้ตายอะนะคะจุดนี้ค่ะ
ผู้ต้องหาอ้างว่าตอนเก้าโมงเช้าวันเกิดเหตุเนี่ยมารับป้าผ่องศรี
ป้าผ่องศรีให้ไปขนของเพื่อไปทำบุญที่วัดศรีโสดาพระอารามหลวง
จากนั้นแวะห้างสรรพสินค้าเพื่อซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ไปบริจาคที่บ้านแม่คำปอง และแวะไปเอายาสมุนไพรที่วัดบ้านป๊อก
หลังก่อเหตุย้อนกลับมาที่คอนโดมิเนียมของป้าผ่องศรีอีกรอบหนึ่งนะคะ

จังหวะนี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ด้วย
ก่อเหตุเสร็จฆ่าเขาเสร็จทิ้งศพเขาเสร็จเนี่ยกลับมาคอนโดเขาอะค่ะ
จอดรถแล้วก็ขึ้นไปไปเอาตู้เซฟ
ตำรวจก็เลยพาให้ขึ้นไปชี้ห้องของป้าผ่องศรีด้วย
ว่าไหนห้องไหนที่ขึ้นไปขโมยของเขา
นี่นะคะ เข้าไปกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

แต่ก็ต้องตรวจสอบว่ามีทรัพย์สินอะไรของป้าผ่องศรีสูญหายไปบ้าง
จุดที่สามทางเข้าคอนโดนะคะทำทีไปจอดรถหลังเกิดเหตุ
จุดที่สี่หน้าโรงแรมที่ไปทิ้งของนะคะไปทิ้งของของป้าผ่องศรี
จุดที่ห้าก็คือริมแม่น้ำปิงจุดที่ทิ้งของเหมือนกัน
จุดสุดท้ายจุดที่หกจุดที่ทิ้งตู้เซฟในบ่อน้ำที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
แล้วตัวเองก็หนีไปที่จังหวัดเชียงรายสุดท้ายโดนจับแล้วก็นำตัวมาทำแผน
ทำแผนเสร็จตำรวจบอกว่าก็ต้องสอบปากคำเพิ่มค่ะ
เพราะว่าสอบปากคำสามรอบคุณผู้ชมยังให้การวกไปวนมาแล้วก็ไม่ตรงกันสักรอบนะคะ
แล้วก็จะนำตัวไปฝากขังสารจังหวัดเชียงใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ที่ตามตัวคนร้ายได้ก็จากคอนโดแห่งนี้ด้วยนะครับ
ที่เขามีการจดบันทึกเรื่องของรถที่เข้าออกอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็มีอยู่คนหนึ่งที่เราได้ไปคุยด้วยวันนี้เป็นเจ้าของร้านนวดนะฮะที่สนิทกับทางคุณป้าที่เสียชีวิตนะครับ
บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย ทางคุณป้าก็จะมาใช้บริการที่ร้านอยู่บ่อยนะฮะสำหรับป้าผ่องศรีนะครับ
ซึ่งที่ผ่านมาป้าผ่องศรีไม่เคยแสดงออกว่าเป็นคนร่ำรวยอะไรไม่เคยใส่เครื่องประดับหรูหรานะครับ
ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาถูกฆาตกรรมแบบนี้คืนวันเกิดเหตุที่ป้าผ่องศรีถูกทำร้ายเนี่ย
คืนนั้นเธอฝันฝันว่าป้าผ่องศรีมายืนหน้าร้าน

ก็เลยคิดว่าป้าผ่องศรีน่าจะมาขอความช่วยเหลือ

เท่าที่รู้จักแกแกเป็นคนที่ใจดีมากใจบุญ
แล้วก็มีเมตตามากอันนี้ขอบอกเลยว่าเมตตามาก
เวลาแกได้อะไรมานี่ก็จะมาให้พนักงานที่ร้าน

หลักที่แกมาก็คือแกจะมาสนทนาเรื่องธรรมะกันมากกว่า
ก็คือเรื่องของการทำสมาธิกรรมฐาน
ช่วงนั้นนอนอยู่ข้างบนคอนโดใช่ไหม
รู้สึกเหมือนมีคนมาพยายามบอกเราให้รู้นะคะว่า

อยู่พัดลมที่เคยเปิดมันดับเองอัตโนมัติ
ก็เลยงงแต่ก็พยายามคิดว่าเราคิดไปเองนะคะ
จนมารู้จนมารู้วันที่สิบเจ็ดที่ที่ออกข่าวว่าเสีย
แล้วก่อนที่จะรู้ข่าวก็ฝันเห็น
เขามายืนอยู่ตรงหน้าร้านด้วยสายตาที่หน้าตาเศร้านะคะ
ก็เลยรู้ว่าสองวันที่เรารู้สึกว่าเหมือนมีคนมาหาเราใช่แน่

ผู้จัดการคอนโดที่ป้าผ่องศรีอยู่นะครับ
บอกว่าปกติป้าผ่องศรีอยู่คนเดียวนะครับ
ก็จะมีบ้างที่น้องสาวจะมาอยู่ด้วย
แต่ตอนนี้น้องสาวป้าเนี่ยอยู่ที่ต่างประเทศนะครับ
ผ่องศรีเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาชอบช่วยเหลือคนอื่นนะครับ
หลังเกิดเหตุเนี่ยที่ป้าผ่องศรีถูกลวงไปฆ่าแล้วเนี่ยนะฮะ

กระทั่งหลานสาวเนี่ยมาตามหาแล้วขอขึ้นไปดูที่ห้องพัก
คอนโดตอนนั้นก็ไม่มีกุญแจนะฮะ

ทีแรกยังคิดว่าเออสงสัยแกจะป่วย

พอเปิดเข้าไปในห้องไม่เจอใครเลย
ก็เลยแนะนำให้หลานของผู้ตายเนี่ยไปแจ้งความ
จากตอนนั้นก็ถือว่าหายไปเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว
แล้วทางคอนโดไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
พบว่ามีคนขับรถตู้มารับป้าผ่องศรีออกไป
ก็เลยไปไล่ที่จุดของรอปภนะฮะ
เพราะว่ารอปภเนี่ยเขาจะคอยจดทะเบียนรถเอาไว้
เวลาเข้าออกแล้วก็บอกผู้ชายลักษณะตรงกับที่ผู้ก่อเหตุเนี่ย

นี่ฮะหลังจากนั้นก็เป็นหลักฐานในการนำไปสู่การสืบสวน
แล้วก็ตามหาตัวคนร้ายนะครับ

เราก็ประสานไปยังช่างกุญแจให้ มาเปิดห้อง
ปรากฏว่าพอช่างมาเปิดแล้วเนี่ย

ผมก็แนะนำให้ทางหลานเขาไปแจ้งความเลย
เพราะว่าคนหายหายเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย

แล้วทางตำรวจก็ประสานมาขอดูดูกล้องวงจรปิดเรา
ซึ่งมันเป็นจุดเริ่มต้น ที่ทำให้เราสาวไปยังตัวคนร้ายได้
ครั้งแรกผู้ต้องหาบอกว่า
ผ่องศรีเพราะอารมณ์ชั่ววูบจากปัญหาส่วนตัว
คุณผู้ชมที่ติดตามข่าวกับเราเมื่อวานจำได้ไหมคะ
เขาอ้างว่าป้าผ่องศรีชอบส่งข้อความหาเขา
เมียเขาโกรธเมียเขาเห็นข้อความ
แล้วก็ตั้งใจจะเคลียร์กันกับป้าผ่องศรี
เคลียร์กันไม่ลงตัวเลยโมโหแล้วฆ่าเลย

ผู้ต้องหาอ้างว่าขอยืมเงินป้าผ่องศรีสามแสน
แต่คุณป้าไม่ให้ก็เลยฆ่า
แล้วก็เอาทรัพย์สินเป็นล้านนะคะ
เป็นล้านนะของป้าผ่องศรีขโมยของเขาไป
แล้วก็หนีหายไปที่เชียงรายสุดท้ายก็โดนจับ
แต่วันนี้ให้การอีกแบบหนึ่ง
วันนี้อ้างว่าตัวเองเนี่ยมีหนี้สินแปดแสนกว่าบาท
ทั้งค่ารถ ค่าบ้าน และก็ชอบเล่นการพนันออนไลน์

อาชีพขับรถตู้รับส่งนักท่องเที่ยวไม่มีลูกค้าเลย
เงินป้าผ่องศรีสามแสนตอนไปทำบุญที่บ้านแม่คำปอง
แต่ป้าผ่องศรีบอกว่าให้ได้แค่สองหมื่น

วันนี้เปลี่ยนบอกว่าป้าผ่องศรีบอกว่าให้ได้สองหมื่น
แล้วตัวเองเนี่ยก็พยายามข่มขู่ขอยืมเงินให้ได้บอกอยากได้สองแสน
ผ่องศรีโทรศัพท์ไปเรียกคนอื่นให้ขับรถมารับแทน
ก็เลยโมโหฆ่าป้าผ่องศรีแล้วก็ทิ้งศพไว้ข้างทาง
แล้วยังเอาเงินสองหมื่นของป้าผ่องศรีไปด้วยนะ
อ้างว่าสิ่งของอื่นเนี่ยโยนทิ้งหมดเลย
แต่ตำรวจบอกว่าโอ้โหสอบปากคำสามรอบ
ให้การไม่ตรงกันเลยสักรอบก็เลยไม่ปักใจเชื่อนะคะ
ต้องหาหลักฐานที่มันเชื่อมโยงกันนะคะ
เพราะมันมีประเด็นตรงนี้นิดนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก่อนที่ป้าผ่องศรีจะขึ้นรถไปกับผู้ต้องหา
ค่ะ ป้าผ่องศรีเพิ่งเบิกเงินสดไปตั้งแปดแสน

แล้วทรัพย์สินอื่นของป้าผ่องศรีอีก
ไหนจะสร้อยไหนจะแหวนมันหายไปไหน
เดี๋ยวต้องรอให้ทางญาติของป้าผ่องศรีมายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ว่าป้าผ่องศรีมีทรัพย์สินอะไรติดตัวบ้างในวันนั้น
เบื้องต้นก็จะตรวจสอบว่าผู้ต้องหาเอาเงินไปใช้ทำอะไรหรือเปล่า

ถ้าใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องรับทรัพย์สินของผู้ต้องหาเนี่ย
เดี๋ยวตำรวจบอกว่าจะดำเนินการเอากลับคืนมาให้หมดนะคะ

ก็บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการประชุม
เพื่อสอบสวนขยายผลเรื่องทรัพย์สินของป้าผ่องศรีนี่แหละค่ะ
ก็คือผู้ต้องหาเนี่ยเขาอ้างว่าได้ทรัพย์สินของป้าผ่องศรีมาเกือบล้าน
เอาไปฝากไว้กับเพื่อนชาวเมียนมาเนี่ยให้การวกไปวนมาแบบนี้
สืบสวนไปสืบสวนมาก็เลยได้ข้อมูลมาเพิ่ม
ป้าผ่องศรีมีเงินสดอยู่แปดแสนกว่าบาท
คือจะเอาเงินไปจ่ายกรมธรรม์ประกันภัยแล้วเงินมันหายไงคะตรงเนี้ยเดี๋ยวต้องขยายผลเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินผู้ตายนะคะ ทีนี้ค่ะโดนข้อหาอะไรบ้างสำหรับผู้ต้องหาคนนี้ โดนข้อหาฆ่าผู้อื่นนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ข้อหาชิงทรัพย์นะคะชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนด้วยค่ะชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเนี่ยค่ะ นอกจากนี้ก็มีข้อหาเรื่องของการพาอาวุธมีดเรื่องของการลักทรัพย์ในเวลากลางคืนหลาย
ข้อหาเลยนะคะตอนนี้อยู่ระหว่างการขยายผลเพิ่มเติม เกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สิน
เพราะตอนแรกอ้างว่าเอาทรัพย์สินไปฝากไว้กับเพื่อนชาวเมียนมา